ทันข่าวทันเที่ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปรู้จักอนุสาวรีย์ลุงเยี่ยนจังหวัดเลย
หลายคนยังไม่รู้จักเอ๊ะลุงเยี่ยนเป็นใครนะคะ
ทำไมถึงต้องมีอนุสวรีคือวันนี้เป็นตำนานเลยนะ
ลุงเยี่ยนเป็นผู้ริเริ่มเร่ขายลอตเตอรี่
จนกลายเป็นแหล่งขายลอตเตอรี่แหล่งใหญ่ที่สุดที่วังสะพุงจังหวัดเลย
ที่เรารู้จักกัน ทุกวัน นี้ค่ะไปติดตามจากรายงานกันเลยค่ะ โอ้ โห
หลังจากที่กลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในอำเภอวังสะพุง
สร้างอนุสวรีรูปเหมือนลุงเยี่ยน

เป็นผู้บุกเบิกการเร่ขายลอตเตอรี่รายแรกของจังหวัดเลย

ที่สร้างรายได้ที่มั่นคงของชาววังสะพุง
ลุงเยี่ยนหรือนายยศพลมูลกองศรี
เป็นชาวบ้านโพลงามตำบลทรายขาวอำเภอวังสะพุง

ขณะที่อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปี
เป็นพลทหารประจำการอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
เยี่ยนเป็นที่รักของผู้บังคับบัญชา

ก็พาไปฝากทำงานที่กรุงเทพ
ซึ่งถือเป็นคนแรกของหมู่บ้านในสมัยนั้น

ลุงเยี่ยนจึงได้รู้จักและคุ้นเคย
สลากินแบ่งรัฐบาลเป็นอย่างดี

ลูกหลานในหมู่บ้านอำเภอวังสะพุงที่เป็นวัยรุ่น
พอเรียนจบก็มักจะเดินทางไปหางานทำที่กรุงเทพ

ซึ่งลุงเยี่ยนผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารี

ที่มีความหวังว่าจะสามารถหางานทำในกรุงเทพ
เยี่ยนใช้เวลาหลังเลิกงาน
ปั่นจักรยานไปขายสลากินแบ่งรัฐบาลตามบ้าน
ตามชุมชนต่างและเห็นว่ามีรายได้เสริมอย่างดี
แนะนำให้เด็กบ้านนอกเข้ากรุงเพื่อทำอาชีพนี้
ลุงเยี่ยนออกทุนซื้อรถจักรยานให้
แล้วออกไปขายสลากจนกลายเป็นรายได้หลัก
พอคนในหมู่บ้านหลังจากทราบข่าวว่ามีรายได้ดี
จึงพากันเข้ากรุงเทพไปหาลุงเงียน
กลายเป็นอาชีพหลักที่สร้างความมั่นคงร่ำรวยขึ้นมา
ส่งเงินมาให้ทางบ้านซื้อรถกระบะสร้างบ้านซื้อไร่นา
สภาพความเป็นอยู่ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อน
มีการรับสลากมาจำหน่ายในพื้นที่
จนสร้างเศรษฐกิจให้วังสะพุงและจังหวัดเลยให้มีความรุ่งเรือง
กลายเป็นต้นแบบของตลาดค้าสลากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ
ลุงเยี่ยนจึงกลายเป็นบุคคลสำคัญแห่งวังสะพุงจวบจนถึงปัจจุบัน